วันนี้มีผู้ชายสองคนฮะเสพยาบ้ากัน
แล้วก็ทีนี้ก็นึกครึ้มจะออกไปจับปลาก็ขี่ซาเล้งไป
แต่มันช่วงเคอร์ฟิลล์ไง แล้วนี่ฮะทหารกับตำรวจที่สุพรรณบุรีเขาเจอ

เดี๋ยวท่านรอดูนะเนี่ยใกล้แล้วใกล้จะเจอซาเล้งแล้ว
มืดตึ๊บเลยนะฮะสองคน
คนหนึ่งขี่คนหนึ่งนั่งตรงตัวพ่วงของซาเล้ง
แล้วเดี๋ยวมันจะมีช่วงแบบโค้งอะคุณเขียนมาสอน สอง ค่ะ
คนนี้บอกจะมาหาปลาเสพยาบ้ากันมา
นี่นี่เห็นไหมทันแล้ว
จอด จอด
เดี๋ยวดูนะฮะ โอ้โหแล้วด้วยความที่เป็นซาเล้งไง

เนี่ยไม่คอหักตายเอาก็บุญแล้ว
ซาเล้งมันเร็วขนาดนี้ไม่ได้มันทรงตัวไม่ได้
ค้นเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดยา
ชื่อนายสมชายอายุสามสิบสองนะครับ
เป็นคนนั่ง ส่วนเพื่อนอีกคนนึงไปแล้วฮะไปก่อนเลยนะครับ
เพื่อนอีกคนชื่อนายเอกหนีเข้าป่าอ้อยไป
เมื่อคืนนี้ก็ตามไม่ทันเพราะว่ามันมืด
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดนะครับตรวจปัสสาวะก็ปัสสาวะสีม่วง
แล้วก็ฉุกเฉินเมื่อคืนนี้ เรียบร้อย
นี่แหละก็สาเหตุอะสาเหตุที่หนีสักขนาดนั้นน่ะ
แล้วเอกบอกจะมาจับปลาด้วยกัน เอกไปเลยขี่ซาเล้งคว่ำด้วย
ถ้าจับปลาจะจับด้วยกันแต่ถ้าถูกจับจะไม่ยอม